ปฏิบัติการปูพรมตรวจค้น สามสิบ จุดที่อุทัยธานี
เนื่องจากว่าก็มีข่าวคามเรื่องของผู้มีอิทธิพลในพื้นที่มาก่อนหน้านี้นะครับ
อุทัยธานีครับวันนี้ตำรวจก็ได้เข้าไปตรวจค้นบ้านผู้มีอิทธิพลนะครับ
ไปเชื่อมโยงกับการลอบสังหารสี่ศพในพื้นที่มาก่อนหน้านี้นะครับ
ปฏิบัติการจะเป็นอย่างไรติดตามจากคุณภูริพัฒน์บุญนินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากอุทัยธานีครับ
ตำรวจและทหารส่วนที่กำลังกันเข้าตรวจคนพื้นที่เป้าหมายกว่า สามสิบ จุดในอุทัยธานีนะครับ
ซึ่งมีข้อมูลว่าเป็นบ้านพักของผู้มีอิทธิพลในพื้นที่
รวมไปถึงยังเป็นเครือข่ายของนายสุภาพโตสัจจาอดีตสสพรรคเพื่อไทยจังหวัดอุทัยธานีอีกด้วยครับ
อาวุธปืนหลายขนาดเครื่องกระสุนปืนเสื้อกรอกกันกระสุน
ทั้งหมดนี้เป็นของกลางที่ตำรวจกองปราบตรวจยึดได้จากการเข้าตรวจค้น
บ้านพักของผู้มีอิทธิพลกว่าสามสิบจุดในพื้นที่
ตำบลลานศักดิ์จังหวัดอุทัยธานีนะครับ
ซึ่งจุดนี้เป็นบ้านของนายสายชนวิสุชาติสารวัตรกำนันตำบลลานศักดิ์
โดยสามารถตรวจยึดปืนลูกซองอพปเจ็ดกระบอก
โดยเจ้าตัวนั้นอ้างว่าทางราชการแจกจ่ายมาให้สมาชิกไว้เมื่อวันที่สิบสี่มีนาคมที่ผ่านมา
เพื่อป้องกันตัวเวลาปฏิบัติราชการไม่ใช่ปืนเถื่อนหรือผิดกฎหมายแต่อย่างใด
สำหรับปฏิบัติการในครั้งนี้ครับตำรวจกองปราบและทหารกว่าสี่ร้อยนาย
ส่วนที่กำลังบุกเข้าตรวจค้นบ้านพักของผู้มีอิทธิพลในพื้นที่จังหวัดอุทัยธานีกว่า สามสิบ จุด
โดยจุดสำคัญของปฏิบัติการครั้งนี้คือบ้านพักของนายประภาวิทย์บุษวดีหรือสจเปี๊ยก
เนื้อที่ประมาณหนึ่งไร่เศษในตำบลหนองขาย่างจังหวัดอุทัยธานี
แต่จากการเข้าตรวจค้นนั้นไม่พบตัวสจเปี๊ยกแต่อย่างใด
มีเพียงญาติผู้หญิง สามถึงสี่ คนอยู่ภายในบ้าน
ซึ่งตั้งอยู่บริเวณทางเข้าบ้านและตรวจสอบรายชื่อรวมทั้งประวัติของนักมวยทุกคนครับ
การเข้าตรวจค้นในครั้งนี้สืบเนื่องจากเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาครับ
ตำรวจได้จับกลุ่มตัวนายสุภาพโตสัจจาอดีตสสพักเพื่อไทยจังหวัดอุทัยธานี
และเป็นหัวหน้านักการเมืองกลุ่มซากุระ
แต่ปรากฏว่ามีผู้โดนลูกหลงเสียชีวิตสามรายและบาดเจ็บอีกหนึ่งราย
โดยปมสังหารนั้นมาจากความขัดแย้งในเรื่องของการเมือง
และยังขัดแย้งเรื่องการทำเหมืองแร่และสัมปทานด้วยครับ